พาคุณผู้ชมไปดูชายวัยห้าสิบเจ็ดปีค่ะมีอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
คลั่งขนาดไหนฮะไปชักปืนยิงใส่เพื่อนบ้าน
กำลังถอยรถจอดอยู่ข้างบ้านตัวเองแท้ อ่า
เพราะดีมากค่ะสามารถที่จะหลบกระสุนปืนได้นะคะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บกระสุนเนี่ยไปเจาะกระจกกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหคุณ ฤทธิ์เยอะมากเห็นไหมคะ ดูสิผู้ชายคนนี้
คือตำรวจเนี่ยพยายามใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าสามชั่วโมงนะ
ไม่ยอมมอบตัวค่ะสุดท้ายต้องบุกไปรวบตัวมาได้ค่ะ
โอ้โหสามชั่วโมงนี่นานนะคะ
ฮะ ตำรวจสพนปริงอำเภอเมืองนครสวรรค์ไปบุกจับผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายสมชายพิมพ์ชนะหรือว่าหมึกอายุห้าสิบเจ็ดปี
หลังจากที่ในหมึกเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ค่ะ
ยิงเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยกำลังนำรถเข้าจอดที่ข้างบ้านของตัวเองที่ตำบลนครสวรรค์ออก
อำเภอเมืองนครสวรรค์กระสุนเนี่ยไปทะลุกระจกเฉียวหน้าเพื่อนบ้านไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
หลังเกิดเหตุในหมึกหรือว่านายสมชายเนี่ยนะคะวิ่งไปหลบอยู่ในบ้าน
กว่าสามชั่วโมงก่อนตัดสินใจบุกเข้าชาร์จจับกลุ่มตัวได้
หมึกให้การตอนนั้นไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ พูดจาวกไปวนมา ครับ
อ้างว่าโอ้โหใหญ่จังรู้จักข้าราชการรู้จักกับข้าราชการ
ระดับสูงหลายคนหมึกบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านที่ถูกยิงชื่อว่าคุณมานพแป้นสุกบอกว่า
คือยืนยันเลยนะว่าไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับนายหมึกมาก่อน
คือรู้จักกันนั่นแหละแต่ว่าไม่เคยพูดคุยไม่เคยสูงสิงกัน

ช่วงเกิดเหตุคุณมานพกำลังขับรถเข้าจอดข้างบ้าน
เห็นในหมึกอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเยื้องกันไม่ถึงยี่สิบเมตร
เดินออกมาพร้อมกับถือปืนด้วยนะ
คุณมานพบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
แล้วทุกคนในระแวกนั้นต่างก็รู้ดีว่าในหมึกเนี่ยเขาไม่ปกติ
คือ ไม่ค่อยตรงร่องตรงรอยจนไม่มีใครอยากอยู่ใกล้
หลังจอดรถเสร็จไฮไลท์อยู่ตรงนี้
คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงรอดคมกระสุนปืน

คุณมานพบอกว่าขณะกำลังก้มลงปิดเครื่องเสียง
ก้มลงปิดเครื่องเสียงเป็นจังหวะเดียวกับนายหมึกเนี่ยยิงใส่มาที่ตัวเองหนึ่งนัด

หลบกระสุนปืนได้นะคะ
หลังจากนั้นในหมึกเนี่ยก็หนีกลับเข้าไปในบ้านนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัด
เพื่อนบ้านคนอื่นก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ค่ะ เฮ้ย งั้นเหรอเอาอย่างนั้นอย่างนั้นก็รับปองไว้ก่อน รับปองไว้ก่อน ไม่เราตกลงเรา รับไหม
ผมพูดผมพูดจะพูดผิดประโยชน์อะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร

เรายิงอะผมรู้จักนะญาติผมแก้วศรีประทรผู้พิพากษา

อ้าวสีพุทธรด้วย แก้วแก้วแก้ว
ก็ไอ้อะ ญาติพี่น้องก็ไอ้สวัสดิ์เจมส์นะ เออสวัสดิ์เจมส์โอ้ มันคุยสวัสดิ์เจมส์แต่แรกแล้ว
ญาติพี่น้องเป็นสารวัตรเจมส์นะ

เป็นแค่สารวัตรเอง
ของญาติดิฉันใหญ่กว่ายังไม่พูดเลยเป็นบริเวณวัดนุ่น
อันนี้แค่สารวัตรนะอันนี้แซวเล่นนะ
คือก็ไปคุยกับแกได้นะดูก็รู้ว่าแกไม่สมประกอบนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติในหมึกคนนี้นะคะ
เคยไปทำร้ายวัยรุ่นที่บริเวณบ้านจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยังเคยทำร้ายพ่อค้าแม่ค้า
เข็นรถมาขายของบ่อยครั้งด้วยนะคะ
ถูกดำเนินคดีติดคุกมาแล้วหลายรอบ
แต่หมึกก็ไม่ได้กลัวนะว่าจะกลับไปติดคุกอีกรอบค่ะ
แต่คนที่กลัวคือชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ไม่มีใครอยากสูงสิงกับหมึกเลยนะ
แต่ดูท่าทางแล้วแกก็อาจจะไม่สมประกอบอะนะ
นะคะก็ต้องดูแลนะ